ทีนี้ค่ะก็ตรวจสอบดูค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะคะ
ใครที่ได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการนี้แล้วบ้างใครที่ยังไม่ได้
ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยค่ะคือทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปคุยก็หลากหลายความรู้สึกคนที่ได้เงินแล้วเนี่ยเขาก็ดีใจ
คนที่ยังไม่ได้เขาก็ลุ้นอยู่เขาก็เกิดคำถามในใจว่าทำไมฉันยังไม่ได้
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างอันนี้เป็นกลุ่มอาชีพที่เข้าเงื่อนไขอยู่แล้ว ครับ
พี่วินคนนี้นะคะนี่ค่ะเขาอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิดสอง
ก็วันนี้ได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการนี้แล้วนะคะได้ห้าพันบาทได้แล้วค่ะ
คือพี่เขาบอกสตังค์หายากจริงจริงยุคนี้ครับนี่แถวแถวจตุจักรนะคะ
คุณพี่สิริมงคลชังใบวงขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
เช็คยอดเงินดูแล้วก็บอกว่าได้แล้วจริงจริงนี่โชว์ให้ดูเลยนะคะ ครับ
ดีใจมากค่ะเพราะภาระโอ้โหไหนจะผ่อนรถไหนจะค่าเช่าห้อง
ไหนจะค่าใช้จ่ายในครอบครัวเยอะไปหมด
ตั้งแต่มีโควิดสิบเก้าเนี่ยนะรายได้หายไปเกินครึ่งนะ
มันไม่พอจริงพอรู้ว่าตัวเองผ่านหลักเกณฑ์
ได้รับเงินดีใจมากอันนี้คือการต่อลมหายใจจริงเลยอะ
ดีใจมากครับเพราะว่าตอนนี้แย่ไปหมดทุกอย่าง
ภาระเยอะมากแล้วก็ผู้โดยสารไม่มีเลยตอนนี้
คือจากปกติรายได้ก็พออยู่ได้เพราะว่ามีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถ
ตอนนี้คือลูกค้าไม่มีเลย วันหนึ่งบางทีนั่งเย็นเย็น

ก็มีค่ามากเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เงินก้อนนี้ก็เราก็แย่มาก
ลำบากมากเลยเพราะดูจากสภาพทุกวันนี้วิ่งรถไม่ได้เลยไม่มีเงินเลยอะ
เพราะเราต้องกินต้องใช้ทุกวันอย่างนี้ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้คือ
ไม่รู้จะทำไงเลยครับลำบาก
ว่ามีบางคนที่เขาได้รับเงิน ห้าพัน บาทตามมาตรการเยียวยานี้
แต่เขาไปโพสต์ในลักษณะที่ว่ามันก็แค่เศษเงินหลังตู้เย็นเถอะ

นี่ไงหรือบางทีไปดูในเฟซบุ๊คเขาแล้วโอ้โหโพสต์ภาพไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช้สินค้าแบรนด์เนมแต่ทำไมเข้าเงื่อนไขแล้วก็ได้เงินตามมาตรการนี้ล่ะ
ไอ้เฟซบุ๊กอะไรเหล่านี้

แล้วเขาเดือดร้อนจริงแล้วเขาได้เงิน
เขาบอกว่าเงินนี้มีความสำคัญกับเขามากนะ
ถ้าจะไปดูคนอื่นที่โพสต์ว่าเออเงินมันเล็กน้อยช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อะไรแบบนี้เขาบอกเขาไม่สนหรอกแต่สำหรับเขาและครอบครัว
มันช่วยเขาได้จริงจริงแล้วคนที่ประกอบอาชีพเดียวกับเขา
ก็ยังมีที่ยังไม่ได้รับเงินนะก็อาจจะต้องรอทยอยได้
วันที่เก้าเมษายนสิบเมษายนค่อยทยอยไปแบบนี้นะคะ
เขาควรน่าจะมาให้คนที่ลำบากจริงมากกว่า
เพราะว่าคนที่มีตังค์รวยอยู่แล้วแล้วเขาไปลงแล้วเขาได้อย่างนี้
เหมือนแบบไม่ยุติธรรมคือคนที่ลำบากเขารอเงินก้อนนี้แบบ
เขาลำบากจริงเขาควรจะได้มากกว่า
ก็ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอีกจำนวนนึง
ตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ ยังไม่ได้ห้าพัน อ๋อยังไม่ได้นะฮะ
เพราะว่าพอตรวจสอบกับแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยนะคะสถานะยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่เลยค่ะ
พี่วินตรงนี้รวมไปถึงเจ้าของร้านอาหารแถวนั้น
ก็บอกว่าโอ้โหลำบากอะค่าเช่าห้องก็ไม่มีจ่าย
เงินค่าผ่อนรถก็ไม่มีจ่ายโดนทวงแล้วโดนทวงอีกจะโดนยึดรถอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
อยากให้รัฐบาลตรวจสอบแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของการเยียวยาเงินตรงส่วนนี้ให้หน่อย
มันคือความหวังของพวกเขาเลยนะถ้าเป็นไปได้ใช้วิธีอื่นอื่นได้ไหมล่ะ
สำรวจตามทะเบียนราชคนที่เดือดร้อนจริงอะไรแบบนี้
คือหลากหลายอาชีพที่เขาก็เดือดร้อนแต่บางทีมันไม่เข้าเงื่อนไข
หรือบางทีคือรอรอนานอะไรแบบนี้ค่ะ ถามว่าคาดหวังจากเงินก้อนนี้ขนาดไหนถามว่าคาดหวัง
พี่เพราะอะไรรู้ไหมเรายังยังมีค่าจ่ายจ่ายค่าเช่าบ้าน เราก็ยังได้มีจ่ายค่าเช่าบ้านอย่างเราหากินเราก็ถามว่าประหยัด ประหยัดมันก็ประหยัดได้แค่ไหนอะ แล้วค่าเช่าบ้านเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้หยุดให้เราอะเขาไม่ได้ชะงักให้เราเหมือนที่ว่าเราต้องการที่จะหยุดเหมือนรัฐบาลให้เราหยุด คาดหวังมากที่สุดนะครับ เพราะว่าลำบากจริงๆเงินก้อนนี้สำคัญมาก
ตั้งหวังไว้ว่าถ้าไม่ได้มานี่ไม่มีที่มาที่ไปกับชีวิตแล้วครับ
ก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับมันต้องสำรวจให้มันแน่ชัดก่อนว่าอย่างพวกผมเนี่ย
อาชีพหาเช้ากินค่ำมัน ลำบากสุดถ้าเจอพิษอย่างนี้ก็แย่
รายได้ที่เคยได้วันละห้าหกร้อยอย่างนี้ก็ตกไปวันละหกสิบบาทก็ยังแทบไม่ได้เลย
เงินเยียวยาห้าพันพี่ถามหน่อยคนที่แบบเขาเดือดร้อนจริงๆอะได้เปล่า
แทบไม่รู้เลยรัฐบาลเอาอะไรมาเป็นกฎเกณฑ์ที่ว่าคุณควรได้หรือไม่ได้
พี่ถามหน่อยไอ้คนที่คนเดือดร้อนจริงๆสมควรได้เขาก็ไม่ได้
เช่นบางอาชีพเขาอาจจะไม่ได้เข้าข่ายไม่เข้าเงื่อนไขไม่เข้าหลักเกณฑ์
แต่เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันเขาก็ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
เช่นคุณลุงท่านนี้เก็บของเก่าขายก็อาชีพไม่ได้อยู่ในเกณฑ์
ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี่ค่ะแต่ก็คือทาง
รัฐอาจจะมองว่าก็ยังออกไปหาของเก่าได้อยู่ใช่ไหมก็ยังเก็บได้อยู่ยังขายได้อยู่กิจการนี้เขายังไม่ได้ห้ามซื้อห้ามขาย
เขาบอกว่า มันกระทบนะ มันกระทบจริงๆนะไม่ใช่ไม่กระทบนะแล้ว
เขาก็อายุเยอะแล้วอะ ไม่มีของเก่าไปขายขายไม่มีคนซื้อนึกออกปะเก็บไปขายแต่ไม่มีคนซื้อคนไม่อยากใช้สตางค์อะ เขาก็กระทบเหมือนกันนะคะ ครับ เข้าใจครับเพราะเขามีเงื่อนไขอยู่แล้วครับ
เพราะเราต้องไม่ได้เพราะเราไม่เข้าประกันสังคมอะครับ
ไม่มีโอกาสจะได้อยู่แล้วครับเพราะได้แต่สวัสดิการรัฐสามร้อย
ช่วงก่อนหน้านี้เศรษฐกิจดีมันก็เก็บพอได้ทุกวันนะครับ
ช่วงนี้มันเศรษฐกิจแย่ก็ไม่ได้ ก็อาศัยสวัสดิการรัฐสาม
ร้อยอะครับ แล้วคือเราแล้วเราไปเอายังไงอะครับเงิน ก็ก็
ไปเบิกของเอาครับ เบิกของพวกมาม่าปลากระป๋องอย่างเงี้ยครับ
คืออย่างคุณลุงเนี่ยกลุ่มอาชีพไม่ได้แล้วเป็นผู้สูงอายุไง
รัฐเขาก็ถือว่าได้สวัสดิการอยู่แล้วตรงนี้ด้วยไง
ใช่ค่ะคือทางรัฐบาลบอกว่าคนที่ไม่เข้าข่ายที่เข้าหลักเกณฑ์
ที่จะได้รับเงินตามมาตรการ ห้าพัน บาท หก เดือนเนี่ย
ก็อาจจะต้องไปรอเงินเยียวยาตามมาตรการอื่นอย่างนี้ไง
นักเรียนนักศึกษาเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการเยียวยาในภาคส่วนต่างกันไป